ก็คือน้องณเดชน์นะคะครูมิกิยานั่นเองนะคะ
โอ้โหเมื่อวานนี้นะคะก็คนบันเทิงหลากหลายคนเนี่ยค่ะ
ก็ไปรับปริญญากันนะคะเริ่มจากคนแรกเลยณเดชน
คนนี้แหละค่ะคว้าปริญญาโทสาขานิเทศศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
โดยใช้เวลา ห้า ปีนะเก่งมากเลยทำงานไปเรียนไปคุณผู้ชม
งานนี้นะคะมีแม่แก้วค่ะใส่ชุดผ้าไหมสวยงามค่ะ
เดี๋ยวให้ดูภาพนี่ไปยินดีพี่ณเดชน์นะคะ
ดิฉันแสบตาเพชรมากเลย พยายามแซวแม่อยู่นะคะเมื่อวานไป
สำคัญนะนะนิดนึง เออพร้อมที่สำคัญนะคะ
นี่ลงรูปครอบครัวโอ้โหอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
เอาชุดคุยไปให้คุณพ่อถ่ายใส่ด้วยคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็มีคนมาแสงความดีเพียบเลยค่ะ
ส่วนหวานใจน้องยายานะคะแม้ว่าจะไม่ได้มาในงานเมื่อวานนี้ค่ะ
แต่ก็ชื่นชมในความขยันขันแข็งของพี่แบรี่ค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะก็อาจจะมีฉลองกันนิดหน่อยค่ะ
ถามต่อว่าจะเรียนดรต่อไหม
พี่ณเดชน์บอกว่าเดี๋ยวก่อนเลยครับ

ไปดูบัณฑิตใหม่อ้ายคนหล่อลวงเลยค่ะ
คุณแม่ก็มาด้วยครับคุณแม่มาด้วยแล้วก็แล้วก็

ก็ มันเราแบบ

มาก ดรต่อเลยไหมคะเดี๋ยวคนแซว เออเดี๋ยวก่อนก็ได้ครับผม เอามหาบัณฑิตมาประดับบารมี
ในส่วนของการถ่ายรูปกับเพื่อนก็มันก็มีอยู่บ้างอยู่แล้วใช่ไหม
แต่ว่าโมเมนต์ที่ขาดไม่ได้ก็คือโมเมนต์ที่เราได้แบบ เอาใบปริญญาหรือว่าเอาความสำเร็จ มาให้กับครอบครัวนั่นเอง
และแน่นอนค่ะนี่เลยภาพนี้นะคะลงเมื่อคืน
น้องยาย่าแน่นอนต้องไปฉลองกันนะคะแล้วก็ไปแสดงความยินดีกันเป็นภาพครอบครัวนะคะ
แม่แก้วแม่ปลาโอ้โห เหลือแต่งานแต่งคุณผู้ชมพูดตรง

วันเกิดน้องยายารับปริญญาปริญญาตรีณเดชน์ปริญญาโท

ลูกสาวของพี่เปิ้ลหัทยาค่ะซึ่งมีน้องตั้มด้วยนะตั้มนี่เฮมากเลยนะ
จะต่อโทรต่อเธอใช้เวลาตรีในหกปีโทรไม่รู้เท่าไหร่นะ
แต่ก็ดีแล้วแหละ แล้วมีพี่แก้มเนี่ยพี่แก้มบินมาจากภูเก็ตนะคะ
เอาเงินให้สองหมื่นเธอเอาเงินสดให้มากันครบเลยเพื่อนบ้านเดอะดาวนะคะ
พูดถึงน้องหนุนน้องหนังนะคะลูกสาวของพี่เปิ้ลหัทยาค่ะ
การที่น้องหนุนเรียนคณะดนตรีเนี่ยค่ะเป็นความฝันของคุณพ่อเลย

พ่อเนี่ยคืออยากให้ลูกสาวเรียนทางด้านนี้นะคะ
ซึ่งระหว่างที่คุณพ่อจะเสียเนี่ยก็คือรับรู้มาตลอดว่าลูกได้เกียรตินิยมนะ
เอาเกรดไปให้ดูแต่ว่าไม่ได้อยู่ทันรอรับปริญญาค่ะ

ไปตั้งไว้ที่นะคะคณะเพื่อที่จะได้ถ่ายรูปกันครอบครอบครัวกันพร้อมหน้าเลยนะคะ

วันสุดท้ายที่เกรดออกมาแล้วเขาบอกว่าเขาได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ตอนนั้นพี่ตัวยังอยู่พี่ตัวก็บอกว่าเห็นไหมพ่อบอกแล้วว่าความตั้งใจเท่านั้นแหละ
ถึงเรามันทำให้เราไปถึงจุดหมายได้ ก็จริงๆเราก็รู้สึกว่าพ่ออยู่กับเราตลอดเนาะ
เพราะว่าจริง ๆ พี่ตัวเคยบอกว่าอยากหายทันที่จะมามางานน้องหนุนมีมี standee ค่ะมี standee ของพี่ตัวมา